พูดถึงเรื่องของซื้อเจ๊บุ๋มปนัดดากันหน่อยเธอ
คนนี้ก็โอ้โหปฏิบัติภารกิจแบบว่างานราชงานหลวงไม่ขาดไม่เว้นเลย
ล่าสุดนะคะก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมมา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ยังลงพื้นที่ไปดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องเจ้าหน้าที่ด้วยอีกนะคะคุณ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยพี่บุ๋มก็ชี้แจงเลยบอกว่ามันลดจริงนะมันลดลงจริง

พี่บุ๋มก็ฝากขอบคุณมาด้วยแต่ก็อยากให้คนไทยเนี่ย
ไม่ลืมนะส่งกำลังใจให้กับคนที่อุบลมากด้วยนะคะ
ส่งทีมน้องๆลงไปในพื้นที่เนี่ยสิบแปดวัน

น้ำกัดเท้ามั่งอะไรมั่งเราก็เลยต้องไปดู
จริงแล้วยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง
ทำงานลงพื้นที่นะคะแต่ก็ไม่ได้ออกกล้อง

คือมันลดจาก สามจุดเก้า เมตรเป็น สอง เมตร

เราก็จะเตรียมของนอกถุงยางชีพ
คู่จิ้นด้วยซ้ำหนูก็เลยแบบตกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าจริงแล้วเป็นพี่ที่เคารพมานาน
แล้วพี่บินคือไอดอลของบุ๋มนะคะในการที่ออกมาทำความดี ก็ยังคงส่งกำลัง
ใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ประสบภัยกันอยู่ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยยังคงมีการรับบริจาคอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าน้ำจะลดแล้ว แต่ว่ากว่าจะแห้งที่พี่บุ๋มบอกก็เกือบเดือนนั่นแหละนะ ค่ะถูกค่ะจริงๆต้องใช้เวลาในการ